ฉาคนคนหนึ่งคือคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวของเรา
ไปที่อำเภอรัตนวาปีที่จังหวัดน้องคาย

เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะรวบรวมประมวลเหตุการณ์เมื่อเย็นให้ได้ชมกันนะคะ
นะครับว่าเห็นบ้างไฟพญานาคกี่ลูกอย่างไรบ้างนะครับ
แล้วก็ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศกันนะครับ
เช้านี้คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มมีรายงานมาจากที่อำเภอรัตนวาปี
ที่จังหวัดหนองคายให้คุณผู้ชมได้ทราบครับเชิญครับ

นักท่องเที่ยวที่มารอเฝ้าชมปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาค
ที่จังหวัดหนองคายเมื่อคืนนี้นะครับก็คงไม่ผิดหวัง
หลังจากเกิดบ้างไฟพญานาคพวยพุ่งขึ้นมาจากแม่น้ำโขง
จำนวนมากนะครับโดยลูกแรกนั้นเกิดขึ้นที่บ้านท่าม่วง
อำเภอรัตนวาปีนะครับเวลาหกโมงสิบห้านาที
แล้วก็จุดนี้เป็นจุดที่มีบ้างไฟพญานาคเกิดขึ้นมากที่สุดด้วยครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
ที่มารอชมบ้างไฟพญานาคไม่ผิดหวังนะครับ
หลังจากที่พบบ้องไฟขึ้นมาจากแม่น้ำโขงจำนวนมาก
โดยลูกแรกอยู่ที่บ้านท่าม่วงอำเภอรัตนวาปีนะครับ
เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณหกโมงสิบห้านาที
ลูกที่สองเกิดขึ้นที่บ้านตานชุมอำเภอรัตนวาปีเช่นเดียวกันนะครับ
เกิดขึ้นเมื่อเวลาหกนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีจำนวนสามลูก
ส่วนข้อมูลในช่วงเช้านี้อย่างไม่เป็นทางการนะครับ
สำหรับการเกิดบ้างไฟพญานาคในหลายพื้นที่
ก็ประกอบไปด้วยที่บ้านท่าม่วงจำนวนประมาณเก้าสิบห้าลูก
ตานชุมจำนวนประมาณหกสิบเก้าลูก
บ้านหนองแก้วจำนวนประมาณเจ็ดสิบสองลูก
บ้านเปงจานจำนวนประมาณหกสิบเอ็ดลูก
บ้านโพนแพงจำนวนประมาณห้าสิบเจ็ดลูก
ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็อยู่ในพื้นที่อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายครับ
ส่วนที่ปากฆาตนะครับเกิดบ้างไฟพญานาคสี่สิบเก้าลูก
บ้านท่าศรีไข่เกิดบ้างไฟพญานาคสิบห้าลูก
แล้วก็บ้านอาหงนะครับเกิดบ้างไฟพญานาคหกลูก
ซึ่งทั้งสามพื้นที่นี้นะครับก็อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬครับ
ส่วนที่บ้านหนองกุ้งนะครับก็เกิดบ้างไฟพญานาคเจ็ดสิบห้าลูก
แล้วก็ในเขตอบตจุมพลเกิดบ้างไฟพญานาคหนึ่งลูก
ซึ่งทั้งสองที่นี้อยู่ในเขตอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายครับ

ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุดรธานีนะครับ
ก็ได้เปิดเผยว่าปีนี้นักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาชมปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาค
ในพื้นที่จังหวัดหนองคายและก็ในพื้นที่จังหวัดบึงกาลนั้น
คาดว่าจะมีมากกว่าปีที่แล้วถึงร้อยละ
เนื่องจากที่ผ่านมามีการกระตุ้นภาคการท่องเที่ยว
ดึงเอาความเป็นท้องถิ่นความเชื่อความศรัทธา

โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเชื่อเกี่ยวกับพญานาค
ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา

ช่วยทำให้กระตุ้นภาคการท่องเที่ยว

มากขึ้นไปด้วย ซึ่งส่งผล

นะครับและตัวจังหวัดบึงการนั้นเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวแล้วก็
จองจนหมดนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวบางส่วนนั้นจน
ต้องไปพักที่พื้นที่จังหวัดใกล้เคียงอย่างเช่นจังหวัดอุดรธานีนะครับ
แล้วก็คาดการณ์ว่าในปีนี้จะมีเงินสะพัดในช่วงเทศกาลออกพรรษา

แล้วก็บรรยากาศในช่วงเช้าวันนี้นะครับผมอยู่ที่ลานนาคาเบิกฟ้า
อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับซึ่งก็ยังคงมีประชาชนนั้น
เดินทางเข้ามากราบไหว้พญาพิสัย พญาพิสัยสัตตนคราชนะครับ
ซึ่งเป็น พญานาคประจำอำเภอโพนพิสัยนะครับแล้วก็ได้รับความเชื่อความศรัทธาจากชาวบ้านเป็นอย่างมาก
โดยที่อำเภอโพนพิสัยนะครับจะมีการจัดงานไปอย่างต่อเนื่อง
จนถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเลยครับ สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่พลาดการชมบั้งไฟพญานาค
ก็สามารถมาเที่ยวชมได้ในปีหน้านะครับ นัทชัยลาหบุตรถ่ายภาพสมศักดิ์ศรีชุ่ม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายครับ
ขอบคุณทีมข่าวด้วยนะครับและทำให้เราได้เห็นบ้างไฟพญานาคที่ขึ้นเมื่อวานนี้เยอะเหลือเกินนะครับ
ค่ะเขาบอกว่าที่รัตนวาปีเนี่ยคือจากสถิติที่ผ่านมาขึ้นเยอะที่สุดเลยนะคะ